คุณผู้ชมสำหรับข่าวเช้าหัวเขียวนะคะก่อนที่จะไปขยายเรื่องของโรคโควิด สิบเก้า
ซึ่งตอนนี้ก็บอกว่าน่ากลัวมากนะคะมาดูอีกหนึ่งเรื่องที่น่ากลัวไม่แพ้กัน
ตอนนี้อากาศมันค่อนข้างแห้งแน่นอนว่าไฟป่าไฟไหม้มันเกิดได้ง่าย
ที่ชนบุรีค่ะเมื่อวานนี้สักประมาณห้าโมงเย็นอยู่เกิดไฟไหม้
ไฟไหม้กองย่าคุณแต่มันไม่ใช่หยุดแค่นั้นเนี่ย
เวลาไฟไหม้มันไม่ได้บอกทิศทางนะว่าฉันจะไปซ้ายแล้วนะฉันจะไปขวาแล้วนะ
กลายเป็นกลองเพลิงแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เอาแบบนี้ก่อนนะคะ
ความคืบหน้าล่าสุดเจ้าหน้าที่ดับเพลิงสามารถควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดได้แล้ว
ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลท่าบุญมีอำเภอกเกาะจันทร์จังหวัดชนบุรี
เมื่อวานนี้อย่างที่บอกไปสักประมาณห้าโมงเย็นนะคะ
ไฟเนี่ยมันตั้งต้นเริ่มไหม้ย่าก่อนไหม้ย่าเสร็จปุ๊บลุกลามเข้าไปในโรงงาน
โรงงานนี้มีสองโกดังจุดที่เพลิงไหม้น่าตกใจมากเพราะมันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
แล้วเห็นไหมควันดำแบบนี้มันบ่งบอกได้นะคะว่า ไฟเนี่ยมันไหม้อะไร
ไฟไหม้เม็ดพลาสติกอะคุณพอไฟไหม้เม็ดพลาสติกมันก็เลยกลายเป็นสีดำแบบนี้
จุดที่เพลิงไหม้ก็คือบริเวณข้างหลังโกดังที่สองซึ่งเป็นจุดผลิตและเก็บกองถุงบิ๊กแบ็คขนาดใหญ่
มีเม็ดพลาสติกแข็งจำนวนมากจนกระทั่งค่ะเริ่มเนี่ยไฟไหม้สักประมาณห้าโมงเย็น
เจ้าหน้าที่ระดมน้ำฉีดดับเพลิงจนกระทั่งสี่ทุ่มค่ะไฟยังคงไหม้อย่างต่อเนื่อง
ลุกลามบานปลายเข้าไปในโกดังจนได้รับความเสียหายทั้งโกดังเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงค่ะต้องเร่งช่วยกันฉีดน้ำอย่างต่อเนื่อง
แต่เนื่องจากว่าต้นเพลิงอย่างที่บอกไปมันเป็นกองพลาสติกจำนวนมาก
ภายในโกดังก็ยังมีเครื่องจักรการผลิตเม็ดพลาสติกซึ่งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
บวกกับ อุปสรรคสำคัญเมื่อคืนคือลมพัดแรงมาก
ก็เลยทำให้ไฟมันโหมลุกไหม้ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงด้วย
ในอำเภอกเกาะจันทร์ค่ะคุณดงพลรุจิธรรมทัศน์
ก็ต้องเข้าไปช่วยบัญชาการเข้าไปวางแผนระดมน้ำดับเพลิงกว่า ห้าสิบ คัน
เพื่อเข้าไปหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนฉีดน้ำหล่อเลี้ยงสกัดไว้
ให้เพลิงลุกลามบานปลายไปที่โกดังที่อยู่คนละฝั่ง
แล้วก็ในที่สุดสามารถควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดได้แล้ว
แต่สิ่งที่มันเป็นผลกระทบต่อเนื่องเลยก็คือเรื่องของควันที่มันแผ่กระจาย
ครอบคลุมในพื้นที่ชุมชนเห็นไหมสีดำสีดำมากปกคลุมไปทั่วบริเวณ
มันเป็นควันพิษด้วยนะ นั่นไง และเริ่มต้นจากการเผาหญ้า